เรื่องแรกมาดูเรื่องของการดื่มเหล้าเมาแล้วทะเลาะกับคนแถวบ้าน
กลุ่มวัยรุ่นค่ะตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ในบ้านนี่แหละ
และหลังจากนั้นค่ะส่งเสียงดัง
เพื่อนบ้านก็เลยออกมาเตือนบอกว่าเสียงดังเกินไปนะ
แต่วัยรุ่นกลุ่มนี้นอกจากจะไม่ฟังแล้วยังเอามีดไปไล่ฟันเขาด้วยนะคะ
กับแม่ถึงขั้นต้องออกมาห้ามและแม่โดนลูกหลงไปด้วยค่ะ

เอาไว้ส่วนอีกหนึ่งคลิปเป็นคลิปกล้องวงจรปิดค่ะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นภาพนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นถือมีดค่อนข้างยาวอะค่ะ
มาทำร้ายมาไล่ฟันผู้ชายอีกคนนึง
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในซอย
ก่อนจะมีคนมาช่วยกันห้ามแล้วก็แยกทั้งสองออกจากกัน
แล้วก็จะเห็นว่าผู้หญิงนะคะประคองชายคนที่ถูกแทงเนี่ยถูกฟันเนี่ย

นี่เป็นสองคลิปนะคะสำหรับเหตุการณ์เดียวกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซอยบ้านสวนธีระบัณฑิต
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ตำรวจพร้อมกู้ภัยไตรคุณธรรมเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

พบร่างนายพรชัยพินิพลรำอายุสามสิบหกปี
ใบหน้าฟกช้ำนอนอยู่ที่พื้น
โคนขาด้านขวามีรอยถูกของมีคมฟันยาวประมาณห้านิ้วอะค่ะ
และแผลลึกลึกถึงกระดูกเลย
หมดสติไปด้วยนะคะมาทั้งกู้ภัยมาทั้งกู้ชีพ
ต้องประถมพยาบาลและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
ในที่เกิดเหตุพบรอยเลือดกองอยู่

มีโทรศัพท์ที่พยานระบุว่าโทรศัพท์นี้เป็นของผู้ก่อเหตุ
ตำรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน
ไปสอบถามนางสาวจันทิมาพันรยาผู้บาดเจ็บ

ก่อนที่จะมีเรื่องกันกับอีกกลุ่มนึงเนี่ยนะคะเป็นมือมีด
เขารู้จักชื่อด้วยนะชื่อว่าในเกมกับในอาร์มค่ะ
ในเกมกับในอามในขี่รถจักรยานยนต์เสียงดัง
แล้วก็มาตั้งวงดื่มเหล้ากันตรงนี้
นายพรชัยตะโกนมาบอกว่าอย่าเสียงดัง
โดยทั้งสองฝ่ายต่างนั่งกินกันอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเอง

แล้วไม่นานกลุ่มของในเกมกับในอาม
พาพวกขี่รถจักรยานยนต์มาค่ะ
กันเพิ่มเติมตอนแรกมีสองคนไปพาพวกมาอีก
ทีนี้เอามาปิดปากซอยปิดท้ายซอย
แล้วเข้ามาทำร้ายนายพรชัย
หนักที่สุดคือใช้มีดไล่ฟันฟันที่ขาเขา
พ่อกับแม่ของในเกมต้องออกมาห้ามนะคะ
เรื่องต้นตำรวจทราบตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้ว
เพราะว่าพยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจน
มีทั้งคลิปมีทั้งโทรศัพท์มือถือ
จะติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุที่นอกเหนือจากนอกเหนือจากในเกมและในอาร์ม

ส่วนเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับ
ผู้กำกับการสพเมืองชนบุรีเปิดเผย
ทราบชื่อกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมด
ตำรวจสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัว

ก่อเหตุแป๊บเดียวจากชนบุรีไปอยู่ชายภูมิแล้ว
ล่าสุดมีญาติติดต่อมาค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะนำตัวเข้ามามอบตัวสามมกราคมปีหน้าเลย

ตำรวจยื่นคำขาดเลยต้องภายในสามวัน
จะขอให้หลังปีใหม่ไปฉลองกับญาติเหรอ

หลังจากนี้จะรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายสารทันทีนะคะ
ส่วนคนเจ็บตอนนี้ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาล